นี้พาคุณผู้ชมไปที่พระประแดงกันหน่อย

เป็นอะไรกันสักพักหนึ่งไปเจองูครับ
ตัวเบอร์เลอร์เลยแล้วก็ไปสู้กับงูอะคุณ
สู้กันไปสู้กันมาถูกงูลากเข้าไปในสวนนู่นนะฮะ
ตัวไม่ใหญ่อะลากกบหรือว่าลากคน จริงเหรอ ลากคนนี่แหละ เออเขาว่าอย่างนั้นนะเจ้าของเขาว่านะงูเหลือมขนาดใหญ่ตัวเนี้ยมันก็ไม่ได้ใหญ่แบบ เท่าไหร่นักนะฮะ มันไม่ได้ใหญ่มาก
ก็มีแรงสู้กับคนนะครับ
คนเข้าไปช่วยกันจับที่บริเวณสวนหลังบ้านแห่งหนึ่ง
ในพื้นที่ของหมู่สิบสามตะบนบางพึ่งอำเภอพระประแดงที่สมุทรปราการ
งูเหลือมตัวนี้นะนายสมพรฤทธิไทยสงศ์อายุสี่สิบแปดปี
ซึ่งเป็นเจ้าของบ้านเนี่ยเอาฉมวกแทงไปติดกับโคนต้นไม้อยู่
หลังต่อสู้ยื้อยุดกันอยู่พักใหญ่
ก็แจ้งเจ้าที่ไปช่วยสักประมาณสิบห้านาทีก็สามารถจับได้
ความยาวมันสี่เมตรน้ำหนักเนี่ยยี่สิบกิโล
สอบถามนายสมพรเขาก็ยังตกใจนะหอบด้วยเหนื่อยด้วย
หันไปเห็นงูเหลือมตัวนี้กำลังเลื้อยเข้าบ้าน

งูก็พยายามสู้แล้วจะหันไปงับเขาด้วย
เขาก็พยายามสู้แต่เขาบอกว่าเขาสู้แรงงูไม่ได้อะ
เพราะงูมันแบบฤทธิ์มันเยอะเออใช่
เขาบอกว่าเขาถูกงูลากเข้าไปในสวนเลยครับสู้กันไปสู้กันมาถูกลากเข้าไป
ตัวเขาตกน้ำไปในท้องร่องยังดีตั้งสติได้นะฮะ
ในมือมีฉมวกเอาฉมวกแทงใส่หัวมันไปตัวมันก็ติดอยู่กับโคนต้นไม้
แล้วก็เจ้าหน้าที่ก็มาถึงพอดี ค่ะ นะฮะพอมาถึงก็ช่วยกันจับงู
ใส่กระสอบอย่างทุลักทุเลนะฮะแล้วก็เอาไปปล่อยคืนสู่
ธรรมชาติที่อื่นต่อไปนะครับ ดูที่งูกันต่อ
แต่เป็นงูสิงดงทีนี้ที่จังหวัดพัทธลุงนะคะ
กู้ภัยได้รับแจ้งเหตุบอกว่ามีงูสิงดงยาวตั้งสองเมตร
ตัวนี้เลื้อยเข้ามาในบ้านของชาวบ้านชื่อว่าคุณฐานัทขวัญกลับค่ะ
บ้านเลขที่หนึ่งร้อยสิบเจ็ด งูสิงดงตัวนี้เข้าไปนอนขด
อยู่ที่ห้องครัวหลังบ้านนะคะและช่วงที่เจ้าหน้าที่ไปจับเนี่ย
พยายามเลื้อยหนีแล้วคนดุด้วยนะชูคอคือจะฉกตลอดเวลาน่ะ
แต่ว่าสุดท้ายไปไม่รอดค่ะเจ้าหน้าที่เขาก็มากันหลายคนนะ
มนุษย์ก็ตัวใหญ่กว่านะคะไปจับเจ้างูนี้ได้สำเร็จ
เจ้าของบ้านระบุสั้นว่านี่ครั้งแรกเลยครับที่งูเข้าบ้านผม
บ้านเลขที่ของผมคือหนึ่งร้อยสิบเจ็ดเนี่ยนะแล้วก็มาเข้าบ้านในช่วงวันใกล้หวยออก
นั่นแหละหนึ่งร้อยสิบเจ็ดนี่แหละฮะ เออ เออ จริงเปล่า
มันตรงกับที่นี่เลย พาไปที่บึงสัมพันธ์จังหวัดเพชรบูรณ์
คุณผู้ชมโฟกัสให้ถูกจุดนะตัวเฮียค่ะขึ้นไปกำแพงบ้านหน้าศาลพระภูมิด้วยแบบนี้คุณ
นี่บ้านเลขที่ยี่สิบห้าหมู่สามตำบลทรัพย์สมอทอดนะคะโอ้โหจับทุลักทุเลแบบนี้
ใช้เวลาสักประมาณสิบนาทีมันหนีหมาที่เจ้าของบ้านเขาเลี้ยงไว้ไง
ขึ้นไปบนกำแพงแบบนั้นพอจับมาได้แล้วก็ต้องชั่งตวงวัดใช่ไหม
วัดความยาวได้หนึ่งเมตรเจ็ดสิบเซนติเมตรนั่นไง
ครบถ้วนทุกกระบวนความ ทุกตัวเลข ครบถ้วนทุกตัวเลข